ฟุตซอลไทยลีกนะครับแน่นอนเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่สุดมัน
เพราะว่าชนบุรีตอนนี้เจอท่าเรือจี้เหลือสามแต้มครับ
ยังเป็นรอยต่อที่น่าติดตามอยู่ต่อไปนะครับเพราะว่าการท่าเรือสัปดาห์นี้เจอเกมไม่ง่ายครับ
บุกไปเยือนห้องเย็นท่าข้าม ท่าข้ามเจ้าบ้านอันดับห้านะครับท่าเรือรองจ่าฝูง
เจ้าถิ่นเนี่ยมานำก่อน สองศูนย์ นะครับเริ่มจากธนากรใจเวทยิงฉลับพรเทพโสดมิตร
แล้วก็พรเทพหลุดเข้าไปยิงครับจังหวะนี้นาทีที่สิบ
แต่ว่าทีมเยือนไม่ยอมครับได้มากอสยิงสองประตูนะครับนาทีสิบสี่แล้วก็นาทีสิบเก้า

ครึ่งหลังครับนาที ยี่สิบสี่ ท่าเรือแซงนำ สามสอง จากสราวุธใจเพชรนะครับ
สกอร์ค่อนข้างเยอะผมผมไม่ได้ตามภาพนะครับแต่ว่าดูกันให้ครบทุกลูกแล้วกันนะครับ
แต่ห้องเย็นก็พลิกกลับมานำ สี่สาม จากพรเทพโสนมิตรนะครับทั้งสองลูกนาที ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับพรเทพในเกมนี้
และการท่าเรือก็ไม่ยอมครับพวกเขามาตีเสมอ สี่สี่ จากทางไรอันโกเมสนะครับ

จากนั้นครับในช่วงท้ายท่าเรือนะครับมาได้สองประตูนาทีสามสิบสามนะครับจากมากอส
คิกอินแล้วบอลไปโดนขาผู้รักษาประตูเข้าไปแล้วก็แรงโกเมสครับยิงจุดโทษจุดที่สองครับ
ทำให้ท่าเรือแซงชนะสุดมัน หกต่อสี่ เก็บเพิ่ม สี่สิบเจ็ด คะแนนตามหลังชลบุรี สาม แต้ม
ส่วนห้องเย็นแพ้ในบ้านนัดแรกซีซั่นนี้ครับ ผลอีก สาม คู่สิงห์สมุทรสาครเสมอกับแบงคอก บี ที เอส ไป สอง
ศรีสะเกดเสมอกับราชนาวีไป สองสอง แล้วก็บางกอกซิตี้นะครับ บางกอกซิตี้นั้นแพ้ให้กับ แคท เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อ สี่
โปรแกรมฟุตซอลลีกจะหยุดพักนะครับเพื่อหลีกทางให้กับโปรแกรมของทีมชาติไทย
ซึ่งมีมาเลเซียอุสเบกิสถานแล้วก็อังกฤษนะครับร่วมฟาดแข้งกับทีมชาติไทยเจ้าภาพแข่งแบบพบกันหมด
ทีมใดมีคะแนนเยอะสุดก็เป็นแชมป์ไปไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงสนามนะครับ